ส่วนเรื่องนี้ดูเวลาก่อน
บ่ายโมงแล้วกลัวว่าจะอวสารอาหารเที่ยงของคุณผู้ชม

คุณ เขี้ยวหมูหรือฟันคน ครับ
คือมันไม่ได้น่าขยะแขยงมากว่าเจอแมงอะไรใช่ไหม อ่าไม่ใช่
นี่มันก็น่ากลัวว่ามันเจอไอ้เขี้ยวแบบนี้ได้ยังไง
มันหล่อนเห็นแบบนี้อยู่ในไส้อัวค่ะ

ก็นั่นน่ะสิ เออคือเท่าที่ดูแล้วคุณผู้ชมลองเดาซิว่าเอ๊ะมันจะเป็นเขี้ยวของหมู ติดคอเลยนะ
ที่เอามาทำไส้อัวบางทีแบบว่าก เออหรือว่าเป็นฟันของคน ระดูก

โอ้โหมันจะหลุดลงไปได้ไงตอนวิธีการทำ
ใช่ เออกลัวเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม นี่เขามีการแชร์กันในโซเชียลนะ
คลิปนี้ภาพนี้เนี่ยเขามาโพสต์ในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคนะ
แล้วมันมีวัตถุแปลกปลอมในไส้อัวไง
เขาซื้อมาจากร้านในตลาดต้นพยอมอยู่ที่อำเภอเมืองของเชียงใหม่
บอกว่าไส้อัวแบบหั่นเนี่ยซื้อมาแล้วเจอแบบนี้ใช่ฟันไหมอะ
ควรอ้วกไหมถ้าเกิดเราเจอแบบนี้เขาถามในโพสต์เลยนะ
ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์เอ๊ฟันของผู้ใหญ่หรือฟันของเด็ก
หรือเขี้ยวของหมูนะบางร้านเขาใช้พวกเศษหมูเอ็นหมูใช่ไหม
คือพอหั่นหัวหมูเสร็จก็อาจจะติดมาหรือเปล่าเวลาใช้เครื่องจักรผสมน่ะ
เห็นแบบนี้แล้วก็บางคนก็บอกว่าอุ๊ยขนลุกไม่กล้ากิน
คือถ้าเกิดเป็นของหมูพอเข้าใจแต่ถ้าเกิดเป็นของคนเนี่ย
มันมาจากไหนแล้วจะยังไงต่อดีนะคะ